คุณผู้ชมครับมาดูเหตุชาวบ้านที่จังหวัดตรังครอบครัวหนึ่งนะ
ตอนนี้ภาวะหนักเลยนะฮะหลังจากรอดตายมาได้สามครั้ง
เนื่องจากบ้านถูกรถพุ่งเข้ามาชน
แต่ผู้เป็นแม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เลยวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีแก้ปัญหา
ช่วยเหลือให้บ้านหลังนี้ไม่ถูกรถชนกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าคิดอยากจะย้ายบ้านหนีแล้ว
เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำนะครับ
นางสาวจันจีราโสลิกี้อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ

ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมสายตรังพัทธลุง
ตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรัง

พาผู้สื่อข่าวมาดูสภาพบ้านที่ได้รับความเสียหาย
จากอุบัติเหตุรถกระบะแหกโค้งพุ่งเข้ามาชนที่บ้าน
ซึ่งที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำนะครับ
บ้านพังเสียหายสินค้าที่ขายเสียหายไปด้วย
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม

แต่ว่าเหตุล่าสุดถือว่าเป็นเหตุครั้งที่สามแล้วนะ

เพราะดีไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บหรือเสียชีวิต

อุบัติเหตุครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์

มาครั้งที่สองเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
มีรถมาพุ่งชนบริเวณร้านขายน้ำ
ส่งผลให้แม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
และขณะนี้ก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
โดยไม่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือ

รถพุ่งชนเข้ามาที่บ้านและร้านขายของชำเลย
วันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
ทุกคนในบ้านตอนนี้หวาดภาวะ

ไม่กี่เดือนผ่านมารถเข้ามาชนถึงสามครั้งสามครานะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
ถนนลื่นรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาแถวนี้

ทำให้อยากจะย้ายบ้านหนีซะเหลือเกินนะฮะ
แต่บ้านหลังนี้ก็เป็นที่ค้าขายหารายได้เลี้ยงครอบครัวนะฮะ
ดังนั้นอยากวอนขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาช่วยเหลือและแก้ปัญหาในเรื่องของถนนหน่อย
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
ในการตรวจจับความเร็วรถที่วิ่งแถวนี้ด้วย
ซึ่งช่วงก่อนถึงบ้านมันเป็นทางโค้งคุณ
แล้วก็โค้งปกติตอนฝนไม่ตกมันก็น่ากลัวอยู่แล้วนะฮะ
ยิ่งตอนนี้มีฝนตกมาด้วยมีน้ำขังบนถนนตรงทางโค้งอีกนะครับ
ทำให้รถอาจจะเสียหลักได้ง่ายแหกโค้งมาชนบ้านของเธอ
ทั้งนี้มีการนำภาพโพสต์ลงโซเชียล
แล้วก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ
อยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ปัญหาให้กับผู้พักอาศัยอยู่ตรงนี้หน่อยนะครับ
เกรงว่าจะเกิดอันตรายจนมีคนเสียชีวิต
เขาบอกว่าอย่าวัวหายล้อมคอกนะครับ
เพราะว่าปัจจัยของอุบัติเหตุมันมีทั้งรถและคน
รวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญก็คือถนนนะครับ
ปัจจัยนี้ถ้าเกิดว่าอะไรมันบกพร่องไปอย่างใดอย่างหนึ่ง